สวัสดีครับติดตามเรื่องรอบขอบสนามกับผมไกรสอนเกียรติสมนะครับ
เมื่อวานนี้ครับทีมชาติไทยดวนจุดโทษเอาชนะกาบองไป สี่ต่อสอง นะครับ
พร้อมกับผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศของคิงส์ครับ
เจอกับสโลวาเกียภาษาเห็นวิบูรณ์นะครับ
ซึ่งรับหน้าที่เป็นเพชรฆาตคนสุดท้าย
บอกว่าเกือบจะไม่ได้ทำหน้าที่นี้ครับ

ไปเจอกับสโลวาเกียอันดับ ยี่สิบเก้า ของโลก
ที่ชนะสหรัฐอารับเอมิเรสอันดับ เจ็ดสิบเก้า ของโลก

พันศาเหมวิบูรณ์กองหลังจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ที่ยิงจุดโทษคนสุดท้ายของทีมชาติไทย
เผยว่าเขาเกือบไม่รับหน้าที่นี้นะครับ

หากต้องยิงจุดโทษก็ขอให้ลูกชายนั้นยิงนะครับ
จึงมีความกล้าที่จะรับหน้าที่
พร้อมทั้งบอกว่าจะเอาชนะสโลวาเกีย
คว้าแชมป์ให้ได้แม้จะเป็นงานหนักก็ตามครับ

แต่ก็เราก็คนไทยเราก็ไม่ยอมใครเหมือนกันครับ
ผมก็ยังหวังลึกว่าเราจะสามารถคว้าแชมป์มาให้ชาวไทยได้แน่นอนนะครับ
อยากให้แฟนบอลชาวไทยทุกท่านที่ว่างนะครับเข้ามาเชียร์

แล้วก็พวกเราจะทำให้คุณมีรอยยิ้ม
เราจะเก็บชัยชนะนัดนี้ให้ได้ครับ
พร้อมกับเปิดตัวเพลงใหม่และชุดใหม่
ก็มานั่งเชียร์ทีมชาติไทยบนอัศจรรย์ด้วยนะครับ

คุณวรรณฑรสมกิจรุ่งโรธผู้ประกาศข่าวไทยรัฐทีวี
ได้สัมภาษณ์น้องในการถ่ายท่อสดผ่านไทยรัฐยูทูปแชนัล
ในโลกโซเชียลก็มีการตัดต่อภาพที่น้องออนพัชนันเจียจิรโชธ
ซึ่งมีกวินธรรมสัจจานันทร์เป็นนักเตะทีมชาติไทยที่ชื่นชอบ
ก่อนที่เจ้าตองจะเซฟสองจุดโทษ
ช่วยให้ไทยเอาชนะกาบองครับ
ชอบกัปตันกวินค่ะ
แต่ได้ข่าวมาว่าฝั่งนู้นก็ชอบใช่ไหม

ขณะที่น้องแก้วนัทรุจาชุติวันโสพล

จะมีสมาชิก หก คนมาร่วมเชียร์ติดขอบสนามเหมือนเดิม
แต่จะมีใครบ้างและใส่ชุดไหนมาเชียร์นะครับ

และต้องมาลุ้นกันเองในวันอาทิตย์นี้ครับ

ที่ได้รับสิทธิพิเศษระดับพรีเมียม
บรรดาโอตะหรือว่าแฟนคลับที่ติดตามวงต้องอิจฉา
เมื่อมีโอกาสได้ชมมินิคอนเสิร์ตติดขอบเวที

ซึ่งโค้ชกาบองรายนี้ก็ถือโอกาสหยิบโทรศัพท์มือถือ
มาถ่ายคลิปวีดีโอไว้เก็บเป็นความทรงจำด้วยนะครับ
เหล่าโอตาบอกว่าบัตรนี้ very วี ไอ พี เลยนะครับ

มีนัดกันครับช่องไทยรัฐทีวี๓๒
จะถ่ายทอดสดทั้งสองคู่

และ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
รอบชิงชนะเลิศทีมชาติไทย
แชมป์สองสมัยหลังสุดเจอกับสโลวาเกีย